เป็นเรื่องของงูเห่าเลื้อยเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ไปเจอเจ้าตูบน้องหมาใจกล้าชื่อว่าเจ้าโซดา
อันนี้เป็นงูเห่ากับหมา เออเอาสิมาอีกศึกนึง
งูเห่าจะเข้าไปในบ้านเจ้าโซดาเป็นเจ้าของบ้าน
ต้องการจะปกป้องเจ้าของบ้านไปสู้กับงูเห่า
สุดท้ายตัวเองตายไปเลยครับปกป้องบ้านของตนเอง

โซดา นี่พอไปเห็นก็เนี่ยฮะตายแล้วครับ

นี่ฮะที่ปากเต็มไปด้วยเลือด
นอนตายคู่กับซากของงูเห่ายาวกว่าหนึ่งเมตร

มีรอยเขี้ยวของเจ้าโซดาเนี่ยกัดไปที่เจ้างูเห่าหลายตัวเหมือนกันเต็มตัวไปหมด
บ้านเลขที่หลังนี้คือ สี่สิบห้าทับสิบ ครับตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานี
เจ้าของบ้านคือนางพยอมเบิกบานยืนดูอยู่พร้อมกับอาสากู้ชีพคูขวาง
คุณพยอมบอกว่าเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมาของเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงเอ๊ะเจ้าโซดาเห่า เห่าอะไรกับเจ้าเป๊ปซี่เขามีสองตัวนะเจ้าโซดากับเจ้าเป๊ปซี่
เห่าอยู่หน้าบ้านพอออกไปดูอ้าวงูเห่าตัวใหญ่เลื้อยมาพอดีที่ลานจอดรถ
โซดาเห็นเธอออกไปกระโดดกัดงูเห่าทันทีเป็นการปกป้องเจ้าของบ้าน
ปกป้องไม่ให้งูเห่าไปกัดคุณพยอมครับคุณผู้ชม พอเห็นดังนั้นทำอะไรไม่ถูก
คุณพยอมก็รีบโทรศัพท์ไปแจ้งกำนันประสานกู้ภัยไปช่วยจับงูเห่า
แต่กว่ากู้ภัยจะมาถึงคุณผู้ชมเจ้าโซดาพลีชีพไปแล้ว กัดงูเห่า
ถูกงูเห่ากัดถูกพิษงูเห่าตายซะก่อนครับ งูเห่าก็ตายเหมือนกันครับ
ส่วนเจ้าแปปซี่หมาอีกตัวหนึ่งกัดงูไม่เป็นได้แต่คอยเห่าคุมเชิงอยู่
เอาใจช่วยเพื่อนอยู่ก็เลยปลอดภัยไม่เป็นอะไร
ทีนี้คุณพยอมบอกว่าที่บ้านเนี่ยจะมีงูเลื้อยเข้ามาบ่อยเหมือนกันนะ
เจ้าสุดาเองก็จะคุ้นชินพอเห็นงูก็จะเห่าไล่บ้างจะกัดงูจนตายตลอดเลย
แต่ครั้งนี้คืองูมันตัวใหญ่มากคุณผู้ชม
โซดาสู้ไม่ไหวถูกงูกัดตายแล้วก็ตายไปพร้อมกันกับงูเลย
ที่ดีที่สุดของมนุษย์เขาว่าอย่างนั้น ถูกต้องเลยเนี่ยนอนตายกับงูไปเลยอะครับ
น้องมิ้นจะร้องไห้นะคุณผู้ชม อ้าวไปปิดท้ายกันที่สุนัขพันทางสีดำ
นะฮะสุนัขพันทางสีดำตัวนี้เขามีปลอกคอสีเขียว
คุณผู้ชมนี่ช่วยกันหาหน่อยเขาวิ่งดมรถยนต์ทุกคันที่เข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้และจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันปตทอำเภออ่างแก้วตำบลอ่างแก้วอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เดินวนไปวนมาเอ๊ะ อ๋อ
มันเหมือนหาเจ้าของอยู่ ท่าทางเป็นมิตรเหมือนกันที่ สำคัญที่คอมันมีปลอกคออยู่ไง ค่ะ เออ
แปลว่าหมามีเจ้าของ เออมันกระดิกหางให้มันยอมเล่นกับทุกคน
ทีนี้พนักงานร้านสะดวกซื้อเขาก็เห็นมันเห็นมานานแล้วก็เลยเอ๊ะ
ไปดูซิว่ามันยังไงเห็นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดก็คือวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ
คาดว่าแบบนี้อาจจะกระโดดลงจากรถของเจ้าของโดยที่เจ้าของไม่รู้ตัว
ตอนที่มากับเจ้าของแล้วเจ้าของเนี่ยขับออกไปเลย
มันก็เลยวิ่งดมรถทุกคันว่าคันไหนคือรถของเจ้าของของมัน เป็นอืม
การตามหาเจ้าของ เมื่อไม่ใช่ก็จะกลับไปนั่งรอที่หน้าร้านเหมือนเดิม
ตอนนี้ทุกคนที่เห็นพนักงานเนี่ยรู้สึกสงสารมาก
ก็ให้ข้าวให้น้ำกินก็ไม่ยอมกินคือรอแต่เจ้าของอะ
ก็เลยอยากจะฝากผ่านสื่อผ่านไทยรัฐนะครับวอนหน่อยครับ
ใครที่เป็นเจ้าของหมาตัวนี้ใครรู้ข่าว
ใครเคยเห็นว่ามันเป็นของใครที่ไหนอย่างไร ติดต่อให้เจ้าของเขากลับไปรับ
เจ้าตูบตัวนี้กลับไปด้วยนะฮะตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปรท.
ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ใครเป็นเจ้าของไปรับมันกลับมาหน่อยมันไม่ยอมกินข้าวกินปลา
มันรอแต่เจ้าของไปรับอย่างเดียว นะคะ ใช่ค่ะก็ไปดูด้วยแล้วกันนะคะ